คุณผู้ชมครับปีแพะทองหรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
เรื่องราวเตียงหักรักร้าวเลิกราของคนในวงการบันเทิง
ก็ยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนเช่นเคย
ใช่ค่ะก็พอได้รับความสนใจแบบนี้นะ คะ ค่ะ
พาเรตบันเทิงค่ะจึงได้รวบรวมค่ะคู่รักคู่ร้างนะคะคู่ร้างค่ะ
ที่เขาได้เลิกลากันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ
ก็คือคู่ของพิธีกรคนเก่งท็อปดารณีนุษย์และอูกฤษ
หลังจากคลองรักมาราทอนมายาวนาน ยี่สิบสอง ปี
ก็ทำเอาช็อกวงการเมื่อพิธีกรดังออกมาเปิดใจว่าสาเหตุมาจากรักหมดอายุ
มาอีกหนึ่งเดือนวงการบันเทิงก็ต้องช็อกกับข่าวเตียงหัก
ของนางเอกโอโมแป้งออนจิราและผู้กองต้อมร้อยตำรวจเอกทรงพันธ์กุลดิลก
ที่ใช้ชีวิตคู่ชนิดหม้อยังไม่ทันดำก็ต้องปิดฉากลงด้วยระยะเวลา สอง ปี
มกลางกระแสข่าวลือสาเหตุเพราะฝ่ายหญิงติดปาร์ตี้และไม่พร้อมมีทายาท
แต่นางเอกคนดังก็ยืนยันว่าเป็นเพราะทัศนคติการใช้ชีวิตไม่ตรงกัน
มาเป็นคู่ของพิธีกรรุ่นใหญ่นีโนเมธานี
และภรรยาสาวจอยสอนฤทัย
เป็นคู่รักต่างวัยที่อายุห่างกันถึง สิบเอ็ด ปี
ประคับประคองความสัมพันธ์ได้นานถึงแปดปี

เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา

เป็นเพราะทัศนคติการใช้ชีวิตไม่ตรงกัน มันเป็นเรื่องที่ทะเลาะกัน
มานานแล้วนะครับซึ่งหย่ากันเป็นเรื่องดีแล้วเพราะว่าไม่งั้นก็ไป ด่ากันแล้วก็จะมีคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเสียหายมากกว่านี้ ไม่เสียดายหรอกค่ะ มาถึงคู่ร้างที่ถือเป็นมวยถูกคู่สำหรับนักร้องคนดัง
เจ้าของฉายาร็อกไวเลอร์เสกโลโซ
และอดีตภรรยาการวิพากร
ฝ่ามรสุมสงครามน้ำลายผ่านโซเชียลมีเดีย
และศึกหนักรักจริงเจ็บจริงอยู่หลายปี
ก็ตกลงปลงใจเซ็นใบหย่าปิดฉากรักทรหด ยี่สิบ ปี
และแม้จะยุติความสัมพันธ์ด้วยกฎหมาย
แต่ก็ไม่ไหวมีปัญหาเรื้อรังในการส่งเสียค่าเลี้ยงดูตามมา
จนมีทีท่าไม่จบลงอย่างที่หลายคนคาดหวัง
พูดถึงคู่ที่จะรักหรือเลิกที่เป็น Talk of the Town ที่สุดก็คงหนีไม่พ้น
นักร้องหนุ่มฉายาพ่อไม้คลายมนโตโนภาคินและแตงโมพัทรธิดา
เจ้าของฉายาล้างท้องร้องหาผัว
หลังทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์เป็นเหตุให้นักแสดงสาวถึงกับคิดสั้นกรอกยานอนหลับประชดรัก
ขณะที่ฝ่ายชายก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกรณีเลิกรากับอดีตคนเคยรัก
ความรักของคู่นี้สร้างเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ประกาศคบหาดูใจกัน
ท่ามกลางกระแสแอนตี้ของแฟนคลับ และข่าวลือว่าผู้ใหญ่ต้นสังกัดย่านอโศกไม่ปลื้มสาวแตงโม
แต่ทั้งคู่ก็ฝ่าแรงต้านจูงมือเข้าพิธีวิวา แต่ก็ครองชีวิตคู่เพียง สอง ปี ความรักของโมและโน่ก็จบลง
ภาคินจะรักภัทรธิดาที่สุดในชีวิต
ภาคิน จะรักภัทรธิดาคนเดียว
ภาคิน จะรักภัทรธิดาตลอดไป
ฉันมีให้เธอได้แค่คำว่าลา อย่าทิ้งชีวิตเอาไว้บนทางที่ฝืนเต็มที Oh ทำให้ไม่ได้
ขอโทษที่ผิดแผน
สะใจเธอหรือยังที่หลอกลวงฉันมานานเท่าไร เมื่อเธอ

ที่หลายคนโหวตให้ว่าเป็นคู่แท้
เพราะหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแฝดคนละฝา
แต่ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน
เมื่อแฟมิลลี่แมนกลายร่างเป็นนินจาล่องหน

ซ้ำหนักด้วยภาพหลุดกับสาวออกมาเป็นว่าเล่น

ซึ่งจนถึงตอนนี้คู่นี้ก็ยังไม่มีข้อสรุป
ว่าจะยุติความเป็นสามีภรรยา
หรือปล่อยปัญหาให้ยืดเยื้อแบบนี้ต่อไปค่ะ ปล่อยมือฉันให้จบกันไปจะดึงจะยื้อไปเพื่ออะไรเมื่อเธอไม่ได้รักเธอไม่เคยรักขัง ฉันไว้ทำ